บ้าน อนุสาวรีย์พญารัชดา สถานีรถไฟ บ้านโบราณ โบสถ์คริสตจักร บ้านท่านนายชวนบ้านนายชวนหลีกภัย แล้วก็ ศาลเจ้า
และยังมีอีกเยอะแยะที่จะหาได้ครับ
ครับถ้าจะไปเที่ยวท่องเที่ยวแบบว่าจานจันเมืองก็มีแบบยกตัวอย่างว่า
ไป สะพานยอดไม้หรือสวนพุทธศาสตร์ก็ไปได้ครับ
สวยงามดีหรือ อย่างไปถ้ำเขาช้างหายก็ไปได้
มันก็ราคามันก็ปกติไม่แพง
อยากจะไปเที่ยวกันนะครับสนใจก็สามารถติดต่อไปได้นะครับ
กับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตรัง
หรือว่าที่เทศบาลนครตรังนะครับ
และนอกจากนี้ยังติดต่อได้ผ่านทางชมรมสามล้อนครตรังได้นะครับ
เขาคิดราคาค่าโดยสารอยู่ที่ชั่วโมงละสองร้อยห้าสิบบาท
แต่ถ้านั่งนานหน่อยสักสองชั่วโมงคิดถูกลงมานิดนึง
ถ้าสองชั่วโมงปกติก็ห้าร้อยใช่ไหมชั่วโมงละสองร้อยห้าสิบ
ถ้าสองชั่วโมงเขาคิดแค่สี่ร้อยห้าสิบบาท
ยิ่งนั่งหลายชั่วโมงเขายิ่งลดให้

มาณนั้นแหละคุณผู้ชมครับก็ได้เที่ยวชมนครตรังกันแบบนี้สบายใจแล้วครับ
ไปที่จังหวัดแห่งนี้ไม่มีคนจนมีแต่คนรวย

คนละตั้งกัน
แต่ว่าดิฉันว่าตอนนี้ดิฉันไม่มีตรัง เอาไป
ไปเที่ยวตรังกันสนุกสนานแล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายครับที่จังหวัดตรัง
ย้ำกันอีกครั้งเที่ยวได้ทุกที่ในประเทศไทยแต่ต้องศึกษาข้อมูลกันให้ดีนะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะก็ดีเหมือนกันนะบางทีแบบไม่มีรถไม่สะดวกนั่งรถหัวกบแบบนี้สบายเลยนะคะ